ครับคุณผู้ชมครับทางด้านของรัฐบาลเตรียมกราบบังคมทูลเชิญ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เป็นประธานคณะกรรมการจัดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พร้อมมอบหมายให้นายวิศนุเครืองามควบคุมเตรียมการจัดงานครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
คอสชเปิดเผยว่าได้มอบหมายให้นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
เป็นหัวหน้าคณะทำงาน ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้เตรียมการในขั้นตอนเป็นการภายในมาตลอด
โดยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกต้องเป็นไปตามจารีตประเพณีของไทย เพื่อให้ทุกขั้นตอนนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ แต่ก่อนหน้านั้นต้องมีการเตรียมการภายในของรัฐบาลเองนะครับในเรื่องของการจัดเตรียม
พระราชพิธีต่างๆ ซึ่งเกี่ยวข้องหลายอย่างด้วยกันนะครับ เป็นการเตรียม เอ่อเพื่อให้ นำมาใช้ได้ในช่วงพระราชพิธีนะครับ ก็มีก่อนหน้านั้นแล้วก็มีในระหว่าง สี่ถึงหก แล้วก็หลังจากนั้นนะครับซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกันที่ต้องทำถวายด้วยนะครับ
ขณะนี้ก็จะมีการหารือกันมีการตั้งคณะกรรมการในการจัดงานพระราชพิธีดังกล่าว
ซึ่งอันนี้ก็ได้ให้อาจารย์วิศนุเป็นหัวหน้างานตรงนี้เพื่อเตรียมการตรงนี้
แล้วก็จะตั้งคณะทำงานขึ้นมา กรรมการขึ้นมาเช่นงานสำคัญที่ผ่านมาแล้ว
เพื่อให้ความให้การ ดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ เช่นเดียวกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยระบุความพร้อมในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเช่นเดียวกัน
บอกว่าที่ผ่านมาก็เตรียมในส่วนของที่เกี่ยวข้องกันบ้างแล้วในบางส่วน
แต่ว่ายังไม่เป็นทางการเท่านั้นเองนะครับ